เข้าใกล้ช่วงโค้งสุดท้ายของการร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่นะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันทางด้านของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ

รวมถึงวาระในการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีค่ะ
เราจะไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดกับคุณนำโชคบุญชู ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากโรงแรมเล็กวิวรีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลตลอดทั้งวันนั้น
ก็มีการพิจารณาในหมวดขององค์กรอิสระนะครับ
ขณะที่กรทนั้นก็มีมติเคาะวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีว่า

ในวันที่ ห้า ของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญลงลายมาตรานอกสถานที่ที่จังหวัดเพชรบุรี
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นมีการทบทวนเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี
โดยนายอุดมรัฐอมริตโคศกกรทนั้นระบุว่า
ที่ประชุมกรทได้ปรับแก้ให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินแปดปีนะครับ
จะเป็นนายกติดต่อกันหรือไม่ติดต่อกันก็ได้
แต่ระยะเวลาต้องไม่เกินแปดปีและจะไม่ไปตัดสิทธิ์คนที่เคยเป็นอดีตนายกนะครับ
เพราะเจตนารมณ์ของกรทนั้นต้องการให้พรรคการเมืองนั้นพัฒนาคน การนับระยะ
ตลอดชีวิตถ้ารัฐธรรมนูญนี้เขียนอย่างนี้นะครับ
เขียนอย่างที่ที่ระบุไว้ก็คือว่าท่านเป็นทีละหนึ่งปีหนึ่งปีท่านก็นับไปเรื่อย ที่เราเรียกว่าระบบสะสมใหม่เนี่ยนะ
กำหนดหลักการของคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับ
จำนวน สิบ คน อาทิมาจากประธานศาลฎีกา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ตุลาการในศาลปกครอง ส่วนกกตนั้นมาจากการสรรหาจำนวน เจ็ด คนนะครับ
โดยมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆจำนวน ห้า คน และจากผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายโดยคัดเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจำนวน สอง คน
และให้ที่ประชุมวุฒิสภานั้นลงมติเห็นชอบกกตทั้งเจ็ดคนโดยใช้เสียงโดยใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ขณะที่การปฏิบัติหน้าที่นะครับให้มีวาระดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี เป็นได้เพียงวาระเดียวนะครับ
โดยกลตนั้นมีหน้าที่อาทินะครับจัดเลือกตั้งสสสวออกเสียงประชามติควบคุมการเลือกตั้ง
และก็มีสิทธิ์ระงับสิทธิ์ผู้ลงสมัครเลือกตั้งด้วยนะครับ ส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น
กรทมีมติให้มีไม่เกินสามคน มีวาระการดำรงตำแหน่ง หก ปี เป็นได้เพียงวาระเดียว
โดยต้องไม่เคยเป็นกรรมการองค์กรอิสระอื่นๆมาก่อน ขณะที่กรรมการปปชนะครับ
กรทมีมติให้มีจำนวน เก้า คน มีวาระการดำรงตำแหน่ง เก้า ปี เป็นได้เพียงวาระเดียวนะครับ
โดยคุณสมบัติของปปชนั้นต้องมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย รับหรือเคยรับราชการตุลาการไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนะครับ
และไม่เคยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูลหรือองค์กรอิสระมาก่อน
การประชุมในวันนี้ก็เป็นไปตามเป้าที่คณะกรรมการนั้นตั้งไว้นะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการพิจารณาต่อในหมวดของศาล
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ